ปรากฏว่าจากการตรวจสอบนะครับเส้นทางการเงินเนี่ยพบว่าค่าไฟฟ้านะครับของบ้านบิ๊กโจ๊กนะครับนะมีการใช้เงินนะครับของผู้ต้องหาคดียาเสพติดนะครับนะเป็นคนจ่ายให้นะครับในโดยใช้บัญชีนะครับ เว็บพนันของมินนี่นะครับนะเป็นคนจ่ายค่าไฟให้
เขาเช่าบ้านจริงแต่ค่าไฟนะครับ ได้มาจากเว็บพนันออนไลน์นะครับ
แล้วก็เป็นบัญชีที่เกี่ยวข้องกับคนที่ค้ายาเสพติดนะครับ
แล้วผมถามว่าตกลงที่บอกว่าให้คิดไปจ่ายเนี่ยนะครับนะ
แล้วทำไมถึงกลายเป็นไอ้เสื้อลายนะครับนะ
ที่เป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดนะครับผมก็ถามหน่อยนะ
ดังนั้นวันนี้นะครับเราจะมาร้องที่ปปนะครับนะ

ไม่ได้เป็นญาติพี่น้องกันนะ ผมรู้จักเสียแตมดี
เสี่ยแตมเนี่ยสมัยก่อนทำพวกคาราโอเกะนะครับนะไปดูได้นะครับ
ในสมัยที่นะครับ นะที่ปปชเรียกเสี่ยแตมมาสอบนะครับ
คุณสุภาปิยจิตนะครับได้มีการนะครับ

ที่เชื่อว่าเสี่ยแตมมีการจ่ายเงินนะครับนะ
คนเดียวนะครับในคณะกรรมการปปชนะ
ไปดูได้นะครับเอกสารที่มีการเผยแพร่อยู่นะครับ
ก็เดี๋ยวก็ต้องไปสอบถามที่พิเรศครับว่า
พี่เด่นมีการมอบเงินบัญชีลับนะครับ
ให้กับทางชุดสืบสวนสอบสวนหรือไม่นะครับ

ก็ได้มาจากผบตรเช่นเดียวกันนะ
แล้วก็มีเงินงบรับในการทำคดีนะนะครับ
ให้เดือนละหกแสนมันก็จะไม่ผิดนะครับ

เป็นจริงหรือไม่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีงบรับให้มาทำงาน
จริงคือผมมีมากกว่านี้เพราะผมเคยเตือนบิ๊กโจ๊กมาแล้ว
นะครับว่านะครับนะ ไอ้เรื่องต่างๆเหล่านี้เรารู้หมดนะครับ
แล้วก็เตือนเตือนภาคภูมิด้วยนะครับว่าหยุดนะพี่นะ เรารู้อยู่แล้วว่าทำอะไรบ้างนะครับ
นะดังนั้นเนี่ย ไปดูได้เลยครับในคำร้องฝากขังของ
ของพนักงานสอบสวนสนทุ่งมหาเมฆเนี่ย จะมีชื่อผมอยู่ในแชทไลน์ของภาคภูมิ
นะที่ ภาคภูมิเนี่ย ได้มีการพูดคุยกับผมจริงนะครับ
ผมสะสมมาสองปีนะผมก็มีเยอะนะครับกับทีมงานทั้งหมด
ถ้าผมเปิดนะผมก็ว่าไม่มีแผ่นดินจะอยู่เหมือนกัน
ผมก็ยืนยันว่านี่เป็นสงครามครั้งสุดท้ายระหว่างผมกับบิ๊กโจ๊กนะครับนะ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับผู้ใดนะครับวันนี้สังคมจะต้องสะอาดนะครับ
บ้านเมืองเราจะต้องสะอาดเรานะครับถือว่าเป็นตัวแทนของพี่น้องข้าราชการตำรวจสองแสนกว่านายนะครับ
มาปัดกวาดนะครับองค์กรตำรวจให้มันขาวสะอาดสักที
ว่าเปลี่ยนสีแล้วนะครับนะวันนี้จะต้องไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
ไม่มีคนที่นะครับมาทำคดีหนึ่งร้อยสี่สิบล้านของเป้นะครับ
เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนหรือหัวหน้าสอบสวน มาเกี่ยวพันกับเว็บพนันเองนะครับ
เครือข่ายของบิ๊กโจ๊กนะครับไม่ใช่มีเฉพาะแค่นี้
ยังมีแจ็คกี้นะยังมีเจ้าแดนยังมีเจ้านะครับรองผู้การอีกหลายท่านนะ
รวมทั้งไอ้ชัดด้วยนะครับนะที่ก่อกรรมทำเข็นให้กับพี่น้องประชาชนมาอย่างยาวนานนะครับ
พี่กำลังจะบอกว่านอกจากบิ๊กโจ๊กแล้วยังมี ตำรวจชั้นผู้ ผมไม่ได้บอกบิ๊กโจ๊กนะครับ
เอออย่าถามแบบนั้นผมบอกว่าเครือข่ายบิ๊กโจ๊ก
ยังมีอีกมากนะครับที่ก่อกรรมทำเข็ญให้กับพี่น้องข้าราชการตำรวจ
ในการในการทำคดีต่างๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือนะ
ไปถามได้เลยว่ามีตำรวจที่ถูกกระทำเนี่ยกี่นายนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการสอบสวนสอบสวนเนี่ยนะครับ
ต้องบังคับเข้ามาต้องมาวันนี้ต้องมาให้ได้นะครับ
นะและสโมสรตำรวจเนี่ยนะครับเราถือว่าเป็นกระบวนการที่มีการรับฟอกเงิน
ให้กับกระบวนการของมินนี่นะครับมาโดยตลอด
นะครับ พี่พอจะแบบว่าแย้มได้ไหมว่าสำนักข่าว ที่ไปเชื่อม สำนักข่าวนะ
ครับมีสิบคนนะ มีสิบคนนะครับที่จะต้องโดนนะ
เดี๋ยวรอตำรวจดำเนินการดีกว่าผมไม่พูดมากเดี๋ยวมันจะไป ล่วงรู้ความลับในสำนวน
เดี๋ยวก็กล่าวหาผมไม่รู้ในสำนวนอีกนะนะครับแต่ยืนยันว่ามีสิบคนนะครับ
ช่องไหนรับผิดชอบนะครับนะคนไหนรับเงินต้องรู้อยู่แล้ว
เพราะว่าคนที่รับเงินนะครับจำนวนมากมีไม่กี่คนหรอกครับนะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยเจ้าตัวต้องไปชี้แจงกับท่านไตรรงค์ผิวพันธ์
ซึ่งผมเชื่อว่าอีกไม่นานเกินรอไม่น่าจะเกินสิบห้าวันนะ
น่าจะมีการเช็คบินนะครับสำหรับนักข่าวด้วย
รับตรงจากบัญชีมินนี่เลยใช่ไหม
ตรงจากบัญชีมินนี่นะครับจำนวนสองบัญชีจากหนึ่งร้อยห้าสิบบัญชี
ในขณะนี้แค่สองบัญชีนะครับนะมีคนที่รับเงินจากมินนี่หกร้อยห้าสิบคนนะ
รวมทั้งนักข่าวด้วยสิบคนนะครับนะ